คุณผู้ชมคะเรามีภาพขณะที่ชาวบ้านเนี่ยนะคะกำลังวิ่งไล่จับคนร้าย
คนร้ายคนนี้เป็นชาวกัมพูชา ไปก่อเหตุขโมยของในบ้านของชาวบ้านที่บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันจับเพื่อนำตัวส่งตำรวจนะคะเราไปดูภาพจังหวะที่ชาวบ้านกำลัง
ละมุนไล่จับคนร้ายคนนี้กันหน่อยค่ะ
หนีไม่ทันคนร้ายเนี่ยหนีไม่ทันจริงไหว้เลย

ช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็วิ่งไล่จับในดำ
นายดำคนนี้เป็นชาวกัมพูชานะคะอายุ ยี่สิบสาม
เหตุการณ์อยู่บนถนนเรียบมอเตอร์เวย์ขาเข้ากรุงเทพหมู่ห้าตำบลเขาดิน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อสองวันก่อนในดำไปก่อเหตุ
ขโมยของในบ้านของชาวบ้านค่ะที่หมู่หกตะมนต์ท่าข้ามอำเภอบางปะกง
จังหวัดฉัดเชิงเซาถึงถึงขั้นต้องยกมือไหว้นะ
คือคนร้ายคนนี้ในดำคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ของในจ้าง

ในดำสะบัดหลุดแล้วก็วิ่งหนี
ก็เลยประสานในจ้างให้นำตัวไปพบกับผู้เสียหาย
หลังจากนั้นก็เลยมีการเกณฑ์ชาวบ้านมาช่วยกันปิดล้อม

แต่เจ้าของบ้านตื่นขึ้นมาเจอก่อน
เบื้องต้นก็ต้องนำตัวส่งตำรวจเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ